ส่วนเหตุการณ์นี้นะคะมีการแชร์คลิปเอาไว้ในโลกโซเชียลนะคะเป็นเพจดังเขาแชร์เอา
เป็นลักษณะของการทำร้ายร่างกายกัน
ฝ่ายหนึ่งเนี่ยมีกันสักสี่สักห้าคนได้

ไม่รู้ว่าเขามีเรื่องมีราวอะไรกันมาก่อนหรือเปล่า
ไปดูเหตุการณ์กันก่อนนะคะ นี่นะฮะใช่ค่ะคลิปนี้เนี่ย
ยาวสักประมาณสองนาทีกว่ากว่านี่ค่ะนี่คือผู้ชายคนที่ไปทำร้ายเนี่ย
ตัวใหญ่ด้วยนะคะ เป็นพนักงานส่งอาหารของบริษัทแห่งหนึ่ง ครับ
อืมนี่ค่ะไปทำร้ายก็คือไปชกไปต่อยเอาหมวกกันน็อกตี
ถีบเข้าที่หน้า คนที่โดนทำร้ายก็เป็นพนักงานส่งอาหารเหมือนกัน ครับ
คือนั่งอยู่ริมถนน นี่ก็นี่ก็มีคนนั่งกันอยู่เยอะแยะ ใช่ค่ะ
ก็อยู่ที่เดียวกันนั่นแหละ เขาก็ใส่เสื้อนี่ไงฮะก็เห็นแล้วแหละ
ตามเสื้อนี่แหละ นี่ค่ะก็เป็นพนักงานส่งอาหารด้วยกันหมด บริษัทเดียวกัน
ก็เลยไม่รู้ว่าเอ๊ะมันเป็นเรื่องส่วนตัวหรือมันเป็นเรื่องอะไรกัน
แต่หลายคนไปทำร้ายคนคนเดียวนี่ไปถีบแบบนี้เลย
แล้วคนที่ทำร้ายคือตัวใหญ่ด้วยอะค่ะคลิปนี้แชร์กันอยู่ในโลกโซเชียลเยอะเลยนะคะ
ทีมข่าวลงพื้นที่ไปตรงนี้ที่เป็นจุดเกิดเหตุตามคลิปนี้เลยค่ะ
เป็นสาราริมทางบริเวณแยกอุทัยตำบลสามเรือนอำเภอบางปะอิน
จังหวัดพระนครศรียุธยานี่นะคะคือตรงนี้
จุดเดียวกันกับตามคลิปก็มีพนักงานส่งอาหารอยู่เห็นไหมคะ
ทีมข่าวไปสอบถามข้อมูลมา ได้ข้อมูลมาว่า
เหตุการณ์ตามคลิปเมื่อสักครู่อะค่ะเกิดขึ้นยี่สิบแปดมกราคมที่ผ่านมา
ครับช่วงเวลาประมาณห้าโมงเย็นคนเจ็บก็ใส่เสื้อของบริษัทส่งอาหารน่ะนะคะ
คนก่อเหตุก็ใส่เสื้อบริษัทเดียวกันคนที่ถูกรุมทำร้าย
ชื่อว่าในบิ๊กอายุประมาณสามสิบปี ปกติก็วิ่งรับออเดอร์อยู่แถวตรงนี้นั่นแหละครับ
ตอนเกิดเหตุก็เหมือนกับว่าไปนั่งพักอยู่ที่สาราตรงนี้
แต่มีอีกกลุ่มเข้ามาทำร้ายร่างกายคนที่ให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเราบอกว่าอ่า
น่าจะเป็นลักษณะที่เขามีเรื่องมีราวกันมาก่อนอืม
เหมือนกับต้องการจะมาไกล่เกลี่ยมาเคลียร์กันก็เลยกลายเป็นมีลักษณะของการทำร้ายร่างกายตามคลิปอะค่ะ
ส่วนทีนี้นะคะมันมีข้อความเป็นการคุยกัน
เป็นข้อความที่คุยกันระหว่างทางต้นเรื่องนะคะคือกลุ่ม
ที่มีการไปหาเรื่องลักษณะแบบนี้คือเขาแคปหน้าจอมานะ
ให้ทีมข่าวของเราดูอะนะคะมันมีข้อความของในบิ๊ก
เหมือนกับว่าในบิ๊กเนี่ยเอางานจากอีกค่ายหนึ่ง
อีกบริษัทนึงอะค่ะ งานรับส่งอาหารนี่แหละ ครับ
ส่งเข้าไปในกลุ่มงาน ในนุก็เลยไปตอบว่า
สรุปแล้วนี่เป็นกลุ่มอะไรครับ ในบิ๊กตอบกลับไปว่ามือลั่น
แต่ลบแล้วไงทำแอดมินนุวุ่นวาย
นุตอบกลับไปว่าใครเป็นแอดมิน บิ๊กตอบกลับไปว่าคุณไง
ใครใครก็พึ่งคุณเหมือนกับจะโต้กันไปโต้กันมา
นี่นะคะ ในกลุ่มไลน์นะคะโต้กันไปมาแบบนี้ ในกลุ่มไลน์
ก็เลยคาดว่ามันน่าจะเป็นบทสนทนาต้นเรื่อง
ก่อนที่จะไปมีเหตุการณ์ทำร้ายร่างกายกันแต่ประเด็นก็คือ
ทุกคนนึกว่ามันจะจบแค่ในกลุ่มในการสนทนากันในกลุ่มไลน์
ครับแต่กลายเป็นว่าอ้าวบิ๊กไปถูกรุมทำร้ายอะนะคะ
มีข้อความอีกข้อความนึงเป็นแคปหน้าจอเหมือนกันนี่ค่ะ
อีกกลุ่มหนึ่งเป็นกลุ่มย่อย มีกลุ่มใหญ่กลุ่มย่อย มีอีก อ่า
บางทีกลุ่มผู้ประกาศข่าวทุกคนกลุ่มนึง
กลุ่มมิ้วกับอุ๋ยคุยกันสองคนกลุ่มนึงนึกออกมา หลายกลุ่ม
เขามีกลุ่มใหญ่กลุ่มย่อยอืมอันนี้กลุ่มย่อยครับ
บิ๊กเนี่ยส่งข้อความมาคือต่อว่ากันนะคะก็ด่ากันแหละ
แล้วก็บอกไปว่าอยากกระทืบคนชื่อนุแก๊งปั๊มคาวเท็กซ์
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปเยือนอะไรประมาณอย่างเงี้ยครับ
คุณผู้ชมลองอ่านดู นี่นะคะมันเลยเป็นข้อความสนทนากันในกลุ่มใหญ่
อืมและในกลุ่มย่อย ทีมข่าวก็เลยไปหาในนุหน่อยก็แล้วกัน
ครับไปหาในนุที่บ้านเพราะว่าในนุก็เป็นคนคุยกับในบิ๊กอะนะคะ
แล้วกลายเป็นว่าในบิ๊กถูกทำร้ายอะนะคะ นี่คือนี่ป่ะใช่ไหม
ต้องไปถามในนุว่าในนุในนุนี่ยังไงเนี่ย
ใช่คนไหนเนี่ยนู้คือคนไปทำร้ายเขาหรือเปล่าอะไรยังไงใช่ไหม
นุบอกว่าเอาจริงนะ ก็รู้จักกันหมดแหละ ครับ
ก็เป็นกลุ่มรับส่งอาหารเดลิเวอรี่กันหมดแหละ ครับ
ในกลุ่มไลน์ที่ทำงานเนี่ยมีการพิมพ์ข้อความแซะกันไปมาจริง
ระหว่างนุ๊กกับบิ๊กแต่มันหกเจ็ดเดือนมาแล้วนะ
มันก็จบไปในกลุ่มไลน์แล้วคราวนี้มันมาลามปามตามข้อความในแชท
แชทย่อยด้วยที่เหมือนไปด่าไปอะไรด้วยไงครับ
เขาก็เลยรู้สึกว่าอ้าวนึกว่าจบไปตั้งแต่ในกลุ่มใหญ่แล้ว
กลับว่ามีข้อความลามปามมาในกลุ่มย่อยด้วยก็เลยทนไม่ได้
เพราะว่าในบิ๊กใช้คำพูดที่ไม่เคารพผู้หลักผู้ใหญ่เขาตั้งใจจะไปเคลียร์
หลังจากที่เกิดเรื่องก็มีการเคลียร์ปัญหากันไปแล้ว
ที่สพบังปะอินตกลงยอมจ่ายเงินค่าทำขวัญหนึ่งหมื่นบาทให้ในบิ๊กแล้ว
ตั้งแต่ต้นสัปดาห์ที่ผ่านมา แสดงว่า
หนูไปชกเขาจริงไปทำร้ายเขาจริง อืม ใช่ค่ะ
เป็นกลุ่มใหญ่ของที่ทำงานนะครับ แล้วตอนนี้ก็ปกติเถียงกันมานานแล้ว
ประมาณหกเจ็ดเดือนได้แล้วล่ะทุกครั้งมันจะจบที่แชทในกลุ่มใหญ่
แต่ว่ามารอบนี้คนคู่กรณีเนอะ
เขาไปพิมพ์กับในกลุ่มเล็กที่พวกผมนั่งกันอยู่
ไปพิมพ์บอกว่าอยากกระทืบไอ้นุจังว่ะแก๊งปั๊มคาวเทคมันเจ๋งนักเหรอ
อะไรประมาณเนี้ยก็คือที่ผมนั่งกันอยู่อะ
คาวเทคมันก็จะมีแต่คนโตก็คือแบบมันพูดแบบนี้มันเกินไป
ก็คือแบบไม่ให้เกียรติคนโตที่นั่งอยู่ด้วยกันอย่างเงี้ย ก็คือตอนแรกผมจะไปคุย
แต่ว่ามันอารมณ์โมโหแล้วอะพอเห็นหน้าแล้วมันก็อดไม่ไหวก็คือ
ไม่ได้กะทำรุนแรงก็แค่แบบเหมือนอารมณ์เหมือนพี่สอนน้องนะครับ อืมนี่ค่ะ
สุดท้ายนุก็ยอมรับว่ามีปัญหากับบิ๊กจริงเพราะว่าไม่พอใจที่บิ๊กไปลามปามในกลุ่มไลน์ที่เป็นกลุ่มย่อย
นึกว่าที่คุยกันแซะกันไปมาในกลุ่มใหญ่มันจบไปแล้วก็ยอมรับว่าไปเคลียร์แต่กลายเป็นไปทะเลาะไปมีเรื่องมีราวต่อยตีเขาแบบนี้
บอกว่ายอมรับว่าฟิลขาด อืมก็จ่ายค่าทำขวัญไปหมื่นนึงไปเคลียร์กันแล้วที่สพบังปะอิน
แต่ดูแล้วมาถึงนี่ ยังแทบไม่ทันคุยนะ ใช่ไงแล้วตัวใหญ่ด้วยตัวโตแล้วก็เหมือนกับหลายคน
ก็ไปร่วมทำร้ายในบิ๊กด้วยตามคลิปอะนะคะ นุบอกว่า แต่เขาบอกมันจบไปแล้วใช่ไหม
เอาจริงจริงมันจบไปแล้วอืมแล้วยังไงคลิปนี้ยังไงเออ
นุถามว่าแล้วใครเอาคลิปมาปล่อยให้เป็นประเด็นเนี่ยฝั่งเขาเองเนี่ยนะฝั่งนุเนี่ยนะ
ฝั่งคนที่ไปทำร้ายเนี่ยไม่มีใครเห็นคลิปเลยด้วยซ้ำ
มีแต่ฝั่งคนที่โดนทำร้ายแล้วก็ตำรวจที่มีคลิปอืม
ตอนนี้นุบอกว่าผมก็โดนพักงานชั่วคราวไม่มีรายได้เลยครับ
ตอนนี้ถูกพักงานรายได้ก็ไม่มีทีมข่าวก็ติดต่อในบิ๊กนะคะครับ
แต่บิ๊กบอกว่าไม่สะดวกให้ข้อมูลนะคะบิ๊กบอกว่าเรื่องมันจบที่โรงพักไปแล้ว
แต่ในนุก็เลยสงสัยว่าก็ใช่ไงเรื่องมันจบที่โรงพักไปแล้ว
แล้วคลิปมันหลุดมาได้ยังไง อืม อ้าวเราก็ไม่รู้ เราก็ไม่รู้
แต่เราไปถามให้แล้ว แล้วเราก็เอามาออกทีวีให้ด้วยนอกจากอยู่ในออนไลน์
เราไปถามให้แล้วว่าเออมันเกิดอะไรขึ้นนะครับ